บานชื่นใจเย็นนะพี่เจ้าประสุทธิ์เขาจะมาฉีดยาให้เองอะ
อย่าไปทำอะไรพี่เขาระวังหน่อยนะคะ
บานชื่นมันกลัวคนแปลกหน้าค่ะเดี๋ยวมันอาจจะควิดเอาได้นะคะ
แต่ฝากด้วยละกันค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
พูดได้เลยว่าวันนี้อากาศดีดีอากาศสบายนะคะ
เพราะว่าไม่ถึงกับหนาวจัดเป็นลมแผ่วลมเย็นเย็นพัดมา
แต่ถ้าใครอยู่บนยอดดอยยอดภูเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วย
เพราะว่ายังคงมีอากาศหนาวบางพื้นที่ทั้งหนาวทั้งแห้ง
ก็อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วย

ไปดูข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ใครที่ติดตามกันมาตลอดก็จะพอที่จะเดาได้ใช่ไหมคะ
ว่าพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนี่คือฟ้าโล่งโปร่งเคลียร์สกาย
ไม่ค่อยมีเมฆนะคะอาจจะมีบ้างบางพื้นที่แถบแนวจังหวัดที่ติดกับภูเขา
เนื่องจากว่าภูเขาต้นไม้ก็ทำให้เกิดความชื้น
อาจจะมีฝนแผ่วฝนเบาลงมาได้นะคะ
แต่ขณะที่ภาคใต้สิคะคุณผู้ชม
เส้นความกดอากาศพันแปดตรงนี้นะคะ
ก็เป็นเส้นร้อนนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดฝนก็มี
เพราะลมทะเลพัดมาพื้นที่ตรงนี้ร้อนอยู่แล้ว
แล้วก็มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาอีก
ก็ทำให้อ่าวไทยมีโอกาสคลื่นสูง
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นนั้นไม่มีฝนนะคะคุณผู้ชมดูกันต่อเนื่องนะคะ
กับอีกหนึ่งภาพก็คือเป็นโมเดลจำลองเรื่องของทิศทางลมและฝน
ดูไปพร้อมพร้อมกันเลยจะเห็นว่าทิศทางของลมเนี่ย
จะพัดไปทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแถบตอนล่างก็คือ
นับตั้งแต่ชุมพรลงไปเรื่อยนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
ยาวจนไปถึงนราธิวาสเลยนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณดังกล่าวก็
เฝ้าระมัดระวังเรื่องของฝนอาจจะไม่ใช่ฝนตกหนัก
ทำให้เกิดน้ำท่วมแต่ก็อาจจะทำให้การดำรงชีวิตเนี่ย
เกิดอุปสรรคกันได้รวมไปถึงชาวเรือก็ระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยนะคะ
ในช่วงของภาคใต้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าภาคใต้ตอนล่าง
ก็จะมีคลื่นสูงประมาณสักหนึ่งถึงสองเมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงหน่อย
แต่บริเวณชิดแนวชายฝั่งทั้งสองด้านเนี่ยคลื่นเบาประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
สบายเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะลงใต้ไปเที่ยวในช่วงใกล้วันหยุดยาวนี้ก็เหมาะ
หรือใครจะขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศเย็นสบายก็ไปได้นะคะ
เช้าเช้าเนี่ยมีหมอกบางบางค่ะตอนสายสายมาอาจจะมีแดดจัดขึ้นมาหน่อย
เพราะว่าระยะนี้มวลอากาศเย็นหรือลมหนาวจากจีนแผ่วลงค่ะ
แผลวลงก็เลยทำให้อากาศในบ้านเราโดยรวมแล้วอุ่นขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่ว่าขณะที่ภาคตะวันออกบางพื้นที่อาจจะยังคงมีฝนบ้าง
รวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนบ้างเล็กน้อยนะคะ
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็แถบจังหวัดกระบีตรังสตูนที่จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นสบายค่ะ
เช้านี้มีหมอกนะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ
ไม่มีโอกาสเกิดฝนแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของฝุ่นควันด้วย
ถ้าหากว่าอากาศแห้งแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นควันพิษยังไง
ก็ใส่แมสป้องกันทั้งไวรัสแล้วก็ป้องกันฝุ่นควันด้วยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังสัตว์กีบนะคะ
ก็คือพวกวัวควายม้าแพะต้องระมัดระวังโรคคอบวมและปากเท้าเปื่อยให้เจ้าที่เขาช่วยดูแล
เจ้าตัวบานชื่นเจ้าตัวนี้มันสนค่ะเอามันไปแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะ